คุณผู้ชมครับการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายจากที่ท่านนั้นเดินข้ามทางม้าลายแล้วก็มีรถของสิบตำรวจตรีนรวิชชนจนทำให้คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตนะฮะเรื่องนี้เป็นแรงกระเพื่อมทำให้คนนั้นเห็นความสำคัญของการขับรถแล้วก็จอดรถให้คนข้ามมากขึ้นแต่ล่าสุดทางครอบครัวของหมอกระต่ายไปยื่นเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนเงิ

ครัวหมอกระต่ายมายื่นเรียกค่าเสียหายเจ็ดสิบสองล้านพร้อมดอกเบี้ยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานต้น สังกัดและสิบตำรวจตรีนรวิทย์ค่าเสียหายที่เรียกไปเนี่ยมีคนถามอู้ทำไมจำนวนมันเจ็ดสิบสองล้าน เขาบอกว่าเขามีการหารือกันทั้งนักวิชาการทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยร่วมกันประเมินที่มค่ะ อืมันเกิดขึ้นจากหลายภาคส่วนประเมินจากอะไรศักยภาพถ้าคุณหมอกระต่ายมีชีวิตอยู่เขาจะหาเงินได้มากกว่านี้อีกด้วยซ้ำ ไป เขาสามารถทำงานหาเงินทำประโยชน์ให้กับ ค่ะ
ประเทศชาติได้มากกว่านี้อีกแล้วการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่เขาที่มีต้นทุนกว่าจะส่งเสียลูกเป็นคุณหมอได้เนี่ยเขาเสียไปเท่าไหร่นะฮะอันนี้เขาก็อ่ะเป็นจำนวนเงินที่เหมาะสมแล้ว๗๒ล้านบาทนะครับถ้ากรณีที่๑๐ตำรวจตีนรวิทย์ไม่มีกำลังจะจ่ายเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติฐานะเป็นหน่วยงานต้นสังกัดต้องรับผิดชอบแทนเพราะว่าก่อนเกิด
เหตุสิบตำรวจตรีนรวิทย์ได้ไปรับเอกสารสำคัญที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล อีกทั้งวันที่เกิดเหตุก็ยังอยู่ในเวลาราชการ ดังนั้นถ้าตัวเขาไม่มีกำลังจ่ายต้นสังกัดต้องรับผิดชอบ ฮะ ค่ะ อันนี้ให้ข้อมูลเคียงข่าวนิดหนึ่งนะคะ อัน นี้เป็นหลักกฎหมายเลยนะคะ แล้วก็เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดกรณีนี้เนี่ยเขายังอยู่ในเวลาราชการ และเขาทำงานเพื่อให้ราชการเนี่ยไปส่งเอกสารใช่ไหม เนี่ยค่ะ ต้นสังกัดเนี่ยต้องรับผิดชอบนะคะ ครับ
กรุงเทพมหานครและหน่วยงานในสังกัดคือสำนักงานจราจรและขนส่ง
และศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
เดี๋ยวจะไปยื่นจำนวนเงินเจ็ดสิบสองล้านบาทเช่นเดียวกัน

เท่ากันเพราะอะไรก็คือความปลอดภัยในชีวิตของคนไง

ส่วนทางด้านของนายแพทย์อนิรุธก็บอกนะครับว่า

มันไม่สามารถทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้หรอก
ตัวเลขที่ประเมินมาที่ฟ้องร้องเจ็ดสิบสองล้านมันเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้น
แต่สภาพจิตใจและความสูญเสียมันประเมินค่าไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ก็เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวคือการเรียกค่าเสียหายกันต่อไป